อีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อนะคะเป็นการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน
มีการแชร์ภาพพฤติกรรมของรถมอเตอร์ไซค
ที่นำขบวนของรองนายกรัฐมนตรี
บอกว่ามาพูดจาไม่ค่อยเหมาะสมกับประชาชนสักเท่าไหร่

พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีได้ออกมาขอโทษ
ภายหลังมีภาพเจ้าหน้าที่ขับรถนำขบวนแสดงกิริยาไม่เหมาะสม
จนทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความไม่สะดวกนะคะ บอกว่าตัวเองแล้วก็ทีมงานเนี่ย
ไม่มีเจตนาที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยต่างมีความจำเป็นนะคะ
ทุกอย่างมีกฎกติกาแล้วก็ความเหมาะสมค่ะ แต่ในประเด็นไหนที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
บอกว่าจะต้องนำไปอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดความถูกต้อง
อีกทั้งขบวนรถของตัวเองได้ตัดการใช้แตรออกไป เนื่องจากบอกว่าเป็นคนที่รำคาญเสียงแตร
จึงสังเกตได้ว่าถ้าไม่จำเป็นหรือมีอันตรายจริงจะไม่มีใครใช้เสียง
แต่จะใช้แสงแล้วก็สัญลักษณ์มือแทนนะคะ แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ที่ยกมือตะเบะเพื่อขออภัย
ทางผู้ใช้รถใช้ถนนอาจจะมองไม่เห็นค่ะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องให้ประชาชนถูกเอาไว้ก่อน
เพราะไม่ต้องการให้ไปขยายความโต้กันไปมาอะเบื้องต้นรองนายกขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นที่
คนเอาไปแชร์ต่อแล้วก็อาจจะไม่พอใจกันนะคะ